คุณตาคนนี้อายุเจ็ดสิบสี่แล้ว

ถ่ายใหญ่เลยถ่ายคลิปแล้วส่งให้ลูกหลานดู
นี่ไง นี่ไง ตัวอะไรอะ

เออเขียดกลัวไหมน้ำแข็ง

คุณตาถ่ายครับคุณตาอายุเจ็ดสิบสี่ถ่ายเอาไว้

มันมันในข่าวเขาบอกอย่างนี้ดอม
มันอมหัวตุ๊กแกเข้าไปว่ะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าเมื่อวาน

คุณตาอายุเจ็ดสิบสี่เจ้าของคลิปนะครับบอก
โอ้โหนี่ครั้งแรกเกิดมาเจ็ดสิบสี่ปี

ก็เลยส่งให้ลูกให้หลานดูให้นักข่าวไปดูด้วย
เชื่อว่านี่แหละโอ้โหจะมาได้โชคได้ลาบ
จะปลดหนี้ปลดสินเป็นเศรษฐีใหม่

จะซื้อเลขอะไรดีล่ะครับ อ้าว นั่นน่ะสิ

สี่ได้แล้วต่อค่ะต่อ

นี่ค่ะคือเขาบอกว่าตรงนี้มีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ศพ
แล้วเดี๋ยวให้ดูเลยค่ะจังหวะนี้เจออะไรแปลกบ้าง
โอ้ยนี่คุณผู้ชมได้เห็นภาพมุมสูงด้วยค่ะ
สุสานเขาฟ้าอยู่ที่วังทองพิศนุโลก
แล้วจุดตรงนี้เนี่ยนะมูลนิธิประสาทบุญยสถานเนี่ย
ทำหน้าที่รับดูแลแล้วก็ฝังศพรายญาติจากสถานที่ต่าง
จุดตรงนี้มีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ศพมันเต็มพื้นที่แล้วไงคะ

ก็เลยต้องมีการล้าง ป่าช้า รองรับการฝังศพไร้ญาติใน อนาคตต่อ ไป หนู ที่ตกก็เอามาไว้
มูลนิธิจะใช้เวลาล้างป่าช้า สี่สิบเก้า วัน
คือจะไปสิ้นสุดน่ะเดือนธันวาค่ะยี่สิบธันวาคม
เมื่อวานนี้นะองค์เทพจากการทำพิธีบอกให้เปิดขุดหกสิบหลุม
โดยศพที่ขุดขึ้นมาถ้าเกิดว่าเป็นเหลือเป็นกระดูก
ก็จะเอามาทำความสะอาดแล้วก็บำเพ็ญกุศล
เพื่อเป็นการทำบุญต่อยอดเขามีความเชื่อแบบนี้
ถ้าเกิดว่าเราทำบุญต่อยอดให้กับศพรายญาติ
ก็จะได้กลับคืนมาเท่านั้นคือทำบุญเท่าไหร่ได้กลับคืนมาเท่านั้น
มีขบวนแห่จากหลุมศพโหร้องขอพรที่รวยเฮ่งรวยเฮ่ง
นั่นแหละค่ะเมื่อวานนี้นะ ขุดพบกุมารทอง
ก็คือศพเด็กทารกที่ไม่เน่าเปื่อยเป็นร่างที่
เพราะว่าวันก่อนขุดเจอหกร่างแล้วแล้วก็เมื่อวานเจออีกเป็นร่างที่เจ็ด
กุมารทองที่ขุดพบอยู่ในหลุมที่ห้า
ถูกฝังไว้เมื่อวันที่เก้าเมษายนปีหกหนึ่ง
ปีมาแล้วค่ะก็รับร่างมาจากนิติเวศ
โรงพยาบาลพุทธชินราชพิศนุโลก
เสียชีวิตจากอะไรคลอดก่อนกำหนดค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็จะนำไปประกอบพิธีแล้วก็ตั้งชื่อให้

ก่อนที่จะชาปนกิจส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่สุขติต่อไปนะคะ